คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดคุณตูน
เกาะติดมาหลายจังหวัดยังคงวิ่งตามอย่างต่อเนื่อง ใช่ค่ะ
พยุงศักดิ์นี่ก็อึดไม่แพ้กันคุณตูนเหมือนกันนะครับ
วันนี้คุณตูนยังวิ่งอยู่คุณผู้ชมวิ่งอยู่ที่ลำปางครับ
ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหมือนกันครับ สิบสาม องศาเซลเซียส
ไปได้รวดเดียวสี่เซตครบแล้วครับ
แต่ว่าถึงแม้จะหนาวประชาชนยังคงออกมาให้กำลังใจ
ก็มีการสวมเสื้อกันหนาวออกมาต้อนรับคุณตูนนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
รายงานมาจากจังหวัดลำปางครับ
ครับผมการวิ่งของตูนบอดี้แลมวันนี้ในช่วงครึ่งวันนะครับ
ถือว่าตูนบอดี้แลมวิ่งได้เร็วมากนะครับ
และเป็นการวิ่งที่จบ สี่ เซตแล้วนะครับ ท่ามกลางประชาชนให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็เข้าพักในจุดพักที่ สี่ ครับ
ประชาชนออกมาให้กำลังใจท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาว

แต่ตูนบอดี้แลมนะครับวิ่งทำความเร็วได้ดี
ว่าช่วงเช้ามืดอากาศจะหนาวเย็นก็ตาม
และเข้าจุดพักจุดแรกเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ก่อนที่จะเริ่มวิ่งต่อในเซตที่สองนะครับ

ตลอดเส้นทางการวิ่งนะครับช่วงเช้าวันนี้
ไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับแต่ก็ยังมีประชาชนออกมา

ซึ่งถือว่าการวิ่งในเซตที่สองตูนบอดี้แลม

ขึ้นเนินเขาสลับทางพื้นที่ราบนะครับ

มาให้การต้อนรับตูนบอดี้แลมตั้งแต่ช่วงเช้า
ต่างรู้สึกเป็นห่วงในการวิ่งขึ้นเนินครับ

ก็ดีใจที่พี่ตูนขึ้นมาถึงลำปางในวันนี้

ก็มีความสุขกับสิ่งที่พี่ตูนทำ
เป็นกำลังใจให้พี่ตูนให้พี่ตูนรักษาสุขภาพ
อยากให้ทุกคนที่ต่อเส้นทางครับ

หรือจะทำให้พี่ตูนเข้าใกล้พี่ตูนมาก

คือการวิ่งถ้ามีคนมาหยุด

ก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ครับ
พี่ตูนก็ ดูแลร่างกายให้ดี

ถึงทางเข้าบ่อลูกรังมีระยะทาง เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ

ช่วงสายวันนี้นะครับจะมีเริ่มแดดออกมาบ้างนะครับ
แต่ก็พักตามจุดพักไม่นาน
และสภาพอากาศที่ยังคงมีลมหนาวอยู่

สีหน้าที่สดชื่นนะครับและยังยิ้มแย้มตลอดเส้นทางพร้อมได้หยุดวิ่งเข้าไปกราบพระสงฆ์นะครับที่ออกมาอวยพรให้กำลังใจและทักทายประชาชนที่ออกมาให้การต้อนรับอยู่เป็นจำนวนมากครับสำหรับการวิ่งทั้งสี่เซตของตูนบอดี้สแลมนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้จากครัวโคตรแซ่บอำเภอศพปราบ

อำเภอกเกาะคานะครับรวมระยะทางขนาดนี้ สี่สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรแล้ว
ซึ่งหากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลา
ล่าสุดตอนนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
กว่า แปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทแล้วครับ
ครับผมยังเหลือการวิ่งอีกหนึ่งเซตสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเซตที่ห้านะครับ
วันนี้ตูนวิ่ง ห้า เซตเลยทีเดียวครับ จะเหลือระยะทางอีกประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร
จะเข้าไปพักที่บ้านร้านอาหารบ้านสวนพลอยนะครับ
และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้าครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดลำปางครับ
ครับขอบคุณคุณพยงศักดิ์นะฮะก็อีกนิดเดียวถึงเก้าร้อยล้านแล้ว
ก็เอาใจช่วยให้ครบสักพันหนึ่งแล้วกันนะใช่ค่ะนะครับ